ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะเกิดเหตุการณ์คนร้ายขับมอเตอร์ไซค์
ตามประกบไปยิงชายอายุ สามสิบสอง ปีที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากบ้านแฟนสาว
จนกระทั่งเสียชีวิตข้างถนน
ตอนนี้ตำรวจก็พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็หาสาเหตุ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ
แต่ว่าแม่ของผู้ตายยืนยันเลยนะ
บอกว่าลูกไม่เคยมีปัญหากับใคร

หลังจากที่ตำรวจภูทรบ้านแพ้วได้รับแจ้งเหตุ
ก็เลยประสานทีมแพทย์ชุดพิสูจน์หลักฐาน
กู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนสายบ้านแพ้วกระทุ่มแบน
ห่างจากสี่แยกสวนส้มประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
พอไปถึงเนี่ยนะคะริมถนนไปพบศพทราบชื่อต่อมาก็คือ
นายประเสริฐเกิดผลหรือว่าอ้อมอายุสามสิบสองปี
อ้อมเป็นพื้นเพเป็นคนจังหวัดราชบุรี
สภาพศพนอนหงายสวมหมวกกันน็อกสีดำ
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ด้านหลังสี่นัด

แล้วก็มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนลักษณะคือเฉียวที่ลำคอหนึ่งแผล
ใกล้กันไปพบกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สี่ปลอก
ห่างจากศพไปสักประมาณสิบเมตร
พบรถจักรยานยนต์สีแดงของผู้ตายล้มคว่ำอยู่บริเวณข้างทาง
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายเป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้ไปทานข้าวที่บ้านของแฟนสาวอายุสิบหกปี
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไปไม่ไกล
หลังจากนั้นผู้ตายก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับห้องพัก
แต่ว่าแฟนสาวเห็นว่าในอ้อมก็คือผู้ตายลืมสายชาร์จมือถือ
โทรศัพท์ไปหาแต่ก็ไม่รับสายก่อนที่จะชวนญาติขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป
ระหว่างทางพบรถมอเตอร์ไซค์ของในอ้อมล้มอยู่
แล้วก็ไปพบว่าในอ้อมนอนอยู่ข้างถนนจึงจอดรถแล้วก็ลงไปดู
แต่ตอนนั้นพบว่าในอ้อมเสียชีวิตแล้วก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ทีนี้ไปพูดคุยกับคุณแม่ของผู้ตายก็เล่าให้ทีมข่าวฟังทำน้ำตานะคะ
บอกว่าลูกชายกลับไปเยี่ยมบ้านที่จังหวัดราชบุรีเมื่อวันสงกรานที่ผ่านมา
แล้วก็จะมีการโทรศัพท์พูดคุยกับแม่อยู่บ่อยๆ ในวันแม่ที่จะถึงนี้
ได้มีการนัดกันว่าเดี๋ยวจะกลับไปหาแม่นะเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกัน
ส่วนสาเหตุเนี่ยคุณแม่บอกว่าไม่ทราบจริงนะเพราะลูกชายมาทำงานที่จังหวัดสมุทรสาคร
แต่ลูกชายเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
ขณะนี้ค่ะตำรวจได้มีการสอบปากคำพยานเบื้องต้นไปแล้วหลายปาก
แต่ก็ยังไม่ทราบปมการสังหารในครั้งนี้
พอไปตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ตายทั้งสร้อยคอทองคำหนักสามบาทพระเลี่ยมทอง
ก็ยังอยู่ครบซึ่งก็เลยให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางใกล้กับจุดเกิดเหตุเพื่อหาเบาะแสคนร้าย
แล้วก็เร่งติดตามตัวมือปืนรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ